เปิดตัวหนังสมัยมันจะมาแบบธรรมดาไม่ได้

แล้วให้คุณผู้ชมมาดูความหล่อใส่วิ้ง

บอกเลยงานนี้นะคะ
ยกป้ายไฟให้เต็มร้านไปเลยจ้า

ว่าแล้วนะคะพี่แจ๊กรีนก็รีบคว้าตัวมาเปิดใจหน่อย

บอกว่าหนูนาเนี่ยไม่รับงานที่เมืองไทยแล้ว
เพราะว่าเห็นทัวร์ทำคอนเทนต์ต่างประเทศตลอด

หนูนาบอกว่าไม่จริงนะคะพี่

ที่เห็นลงรูป ตามต่างประเทศเนี่ย
เพราะอยากให้หน้าปิดไอจีเฟซบุ๊คสวย

อย่างงานนี้นะคะก็พอทราบว่ามีคนจองคิวปุ
ก็รีบตีตัวกลับจากญี่ปุ่นมาโชว์ตัวทันทีค่ะ
หนูนายืนยันนะคะว่ายังรับงานแสดงอยู่ค่ะ

ร้องรำทำเพลงงานโชว์งานอีเวนต์
คิดถึงหนูนาโทรหาได้นะคะ

ทำงานที่ไทยค่ะ คือบางทีเวลาแบบ
เราเหมือนลงรูปว่าเราไปเที่ยวเยอะ
ลูกค้าก็จะรู้สึกว่าอ๋ออยู่ต่างประเทศ

ลูกค้าหลายท่านชอบแบบอ้าวอยู่ประเทศไทยเหรอ

ไม่มีปัญหาเลยงานร้องเพลงก็ตอนนี้เรียกได้
พยายามกลับมาทำให้มากขึ้นดีกว่าค่ะ นะคะ ก็ยังติดตามได้เหมือนเดิมนะคะอืม ค่ะ ค่ะโอ้คุณผู้ชมค่ะ บอกเลยว่านี่หนูนาเขาไปแบบว่าทริป